เมื่อวานนี้ได้คุยกับทางกรมส่งเสริมการเกษตร

คือตกลงแล้วเนี่ยเกษตรกรก็คือเข้ารักษณะที่เราเข้าใจกัน
ว่าเวลาให้ให้เป็นรายครัวเรือน
ไม่ใช่รายบุคคลถูกไหมคะ
ผมเข้าใจว่ามติครมวันนี้ออกมาในลักษณะนั้นนะครับ
คือหัวหน้าครัวเรือนที่เป็นเกษตรกร

ใช่คือเรียนจะถามพอว่าเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่า
คือว่าคือมีคือเรียนเข้าใจจากกรมส่งเสริมการเกษตรเมื่อวานนี้
ว่าเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะนับว่าคนที่ไปขึ้นทะเบียนเป็นหัวหน้าครัวเรือนใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนั้นเขาเอาไปใช้ประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาด้านการเกษตร
เวลาให้เนี่ยคำว่าให้เป็นรายบุคคลคือนับเฉพาะคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวหน้าครัวเรือน
ซึ่งคำแปลของดิฉันคือเท่ากับว่าให้เป็นรายครัวเรือนดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นไม่ว่าในนั้นเนี่ยในรายทะเบียนของแต่ละครอบครัวจะเข้าไปกี่คนในทะเบียนของตัวเองก็แล้วแต่
ยังไงให้แค่ตามชื่อของหัวหน้าครัวเรือนเท่ากับว่าหนึ่งครัวเรือน หมื่นห้าพัน ถูกไหมคะ
นะครับแล้วก็เงินก็จะเข้าที่บัญชีหัวหน้าครัวเรือนด้วยครับ
แล้วก็ในส่วนของการโอนเข้าเนี่ยโอนเป็นงวดหรือโอนรอบเดียวหมื่นห้าจบคะ

โดยจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
เป็นพฤษภามิถุนากรกฎาครับ
ทีนี้ค่ะเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ที่มีการพูดคุยกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะผอ.
คือในส่วนงานของเกษตรเขารับ หน้าที่เฉพาะขึ้นทะเบียน
ทีนี้ก็จะมีคนถามเข้ามาบางส่วนเหมือนกันบอกว่า
ถ้านะคะถ้าสมมุติว่าไม่ได้เชี่ยวชาญในการใช้แอปพลิเคชันต่าง
หรือว่าไปลงทะเบียนต่างแล้วยังงงอยู่เนี่ย
คือยังไงก็ต้องติดต่อที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรถูกไหมคะ
ไม่ต้องมาเข้ารักษณะเดียวกันกับที่กระทรวงการคลังหรือว่าธนาคารกรุงไทยใช่ไหมคะ
มีวันได้ในขั้นตอนปกติครับ
ไหมคะว่าภายในวันที่เท่าไหร่ถึงจะได้เงินตัวนี้ค่ะ
เท่าที่ผมทราบคือถ้าเป็นกลุ่มที่ยังเปิดให้ขึ้นทะเบียนอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็จะว่าเป็นกลุ่มของประมงกับปศุสัตว์เนี่ยนะครับ จะให้ขึ้นได้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาครับ
แต่กลุ่มอื่นผมเข้าใจว่ามีมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ลองแลกเปลี่ยนกับพอดูค่ะเมื่อวานนี้คุยกับทางทางพืชอะค่ะ
ก็คือพูดถึงประมงกับประสุทธิ์เนี่ยพูดถึงน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่เราคุยเรื่องพืช
ซึ่งตามข่าวออกมาน่าจะเป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคมเหมือนกัน
น่าจะเป็นวันเดียวกันไหมคะเรียนถามเผื่อว่าบางคนแบบเลยไปจะเสียสิทธิ์หรือยังไงไหมคะผอ.
ต้องต้องขึ้นให้เสร็จนะครับ ถ้ากำหนดว่าต้องภายใน สิบห้าเนี่ยผมเข้าใจว่า สิบห้า ก็ต้องเป็นวันที่สิ้นสุดครับ
แต่ว่านั่นเข้าใจว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยแปดล้านกว่าครัวเรือนเนี่ยนะครับอยู่ในทะเบียนเกษตรกรเป็นผู้ปลูกพืชนะครับอัน นั้นมีมีตัวเลขอยู่แล้วนะครับ อืมค่ะ
มาขอคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเมื่อวานนี้คุยกับกระทรวงพัฒนาสังคมด้วยค่ะ
คนที่เรียนขออนุญาตใช้ใช้เรียกรวมๆกันว่าเป็นบุคคลที่ตกหล่นจากระบบต่างๆนะคะ
เช่น คนไร้บ้านนะคะคนยากคนจนในชุมชนนะคะอาจจะเป็นคนแก่คนเท่านะคะ
หรือแม้กระทั่งคนที่เหมือนกับเข้าถึงการช่วยเหลือลำบาก
แม้กระทั่งจะมีโทรศัพท์หรือว่ามีอินเทอร์เน็ตในมือก็แล้วแต่เนี่ย
คนกลุ่มนี้เนี่ยจะจะไม่มีงบประมาณที่งอกออกมาเพิ่มเติมเพื่อเข้าเข้าหาคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ยังไงถือว่าเป็นงานของกระทรวงพมตามปกติใช่ไหมคะ
คือผมว่าอันนี้อยู่ในส่วนของการเยียวยาตามกฎหมายเงินกู้ได้นะครับ
แต่ว่ากระทรวงพมจะต้องเป็นคนสำรวจมาว่ามีคนกลุ่มนี้อยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหมครับ
แล้วก็มีจำนวนสักเท่าไหร่แล้วกระบวนการการเยียวยาที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรครับ
เมื่อวานนี้ค่ะผอดิฉันได้คุยกับทางท่านรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมค่ะ
ทีนี้คือเรามีคำอธิบาย อย่างนี้ค่ะว่าผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยลักษณะที่เขาจะได้
ซึ่งเป็นของเดิมอยู่แล้วคือเบี้ยยังชีพนะคะซึ่งก็จะเป็นแบบนั้นแนวทางปฏิบัติเดิม
ในขณะที่เงินจำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ในกระทรวงพมเนี่ยไม่ได้ถูกนิยามว่าเป็นเงินเยียวยา
ซึ่งก็เท่ากับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิดแต่เงินงบประมาณตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพม.เองว่าพม.จะให้คนกลุ่มไหนบ้าง
ดิฉันก็เลยถามผอว่าเอ๊ะในส่วนของการคิดก้อนเงินงบประมาณเนี่ยจะจะจะเป็นไปได้ไหมคะที่ที่เราจะเพิ่มในส่วนที่เรียกว่าเป็นเงินเยียวยาโควิดเนี่ยให้กับคนซึ่งต้องเป็นงานของกระทรวงพัฒนาสังคมเพิ่มเติมหรือว่าคิดว่าของพมมีมีมีพอมีพร้อมอยู่แล้วคะท่าน
ผมว่านี่ทำได้เลยนะครับแล้วก็กำลังเร่งดูให้อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของเงิน ที่เป็นเงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับผม เรียนว่าในส่วนของการเยียวยาพี่น้องประชาชน นะครับมีเงินอยู่ห้าแสนกว่าล้านนะครับเพื่อใช้เยียวยาประชาชนอันนี้ประชาชนต้องหมายถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ อืม
ซึ่งวันนี้เราดูแลกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระไปผ่านมาตรการเยียวยา ห้าพัน นะครับเราดูแลพี่น้องเกษตรกรไปนะครับผ่านมาตรการที่เข้าครม.ค่ะ วันนี้แน่นอนครับต้องมีคนที่ยังตกหล่นอยู่ อันนี้ผมเรียนเลยครับว่ากระทรวงพม.อืมต้องเก็บตกคนกลุ่มนี้มานะครับแล้วขอใช้เงินตามมาตรการเยียวยา ได้อีกมีเงินเงินเงิน
หากยังเหลืออีกประมาณตั้งตั้งแสนกว่าล้านนะครับที่สามารถนำมารองรับตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งแปลว่าถ้าเสนอไปเป็นลักษณะของเงินเยียวยาแต่ว่าอยู่ในงานของพมก็ได้ใช่ไหมคะผอ.
มีท่านประหลัดพมอยู่ในกรรมการด้วยเดี๋ยววันศุกร์นี้จะคุยกันเรื่องนี้ครับ